ยังพูดกันถึงเรื่องสถานการณ์โควิดกันหน่อยนะครับ

ใช่แล้วล่ะค่ะรวมไปถึงในวงการบันเทิง
ก็ยังมีดารานักแสดงที่ติดเชื้อเพิ่มรายวันด้วยค่ะ
นั่นก็คือนักแสดงวัยรุ่นคนนี้นะคะคุณปังปอนอัครวุฒินั่นเองค่ะ
เจ้าตัวนี้นะคะได้มีการชี้แจงว่าติดโควิดผ่านทางไอจี
พร้อมกับเผยไทม์ไลน์มาในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ
ซึ่งตัวเขาเองนี้นะคะมีการเดินทางไปอัดรายการตามสตูดิโอต่าง
ผลออกมาเนี่ยระหว่างไปถ่ายรายการนะคุณก็คือผลเป็นลบตลอดเลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะปังปอนก็คาดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะได้รับเชื้อมาจากช่างที่เข้ามาซ่อมบ้าน
เมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมคุณถ้าเช็คไทม์ไลน์เขาเนี่ยมีช่างเข้ามาที่บ้านจริง
จากหนุ่มปังปอนค่ะคุณผู้ชมยังมีพิธีกรหนุ่มคนนี้ด้วยนะคะคุณกีกีรติค่ะ
ติดโควิดเหมือนกันจากการทำงานใช่อย่างที่คุณนัทบอกเลยนะคะ
เขาได้ไปร่วมงานกับคนที่ติดเชื้อโควิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
คือตอนที่ไปทำงานเนี่ยไม่ได้รู้หรอกว่าเพื่อนร่วมงานติดโควิด

จนกระทั่งตัวคุณกีเริ่มมีอาการคัดจมูก
ผลปรากฏว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ
ซึ่งคุณกีให้ข้อมูลว่าหลังจากที่เขามาทราบนะคะว่า
เขาน่าจะติดเชื้อจากวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนี้นะคะ
แต่ว่าตอนนั้นเขามารู้ทีหลังคือวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย
คุณกีเขามีการไปฉีดวัคซีนต้านโควิดมา
ว่าตัวเองน่าจะติดเชื้อตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้ว
เช่นเดียวกันกับนักร้องหนุ่มคนนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณเอ๊ะจิรากร
ล่าสุดเนี่ยคุณเอ๊ะนะคะเพิ่งลงรูปอวยพรวันเกิดภรรยานี่เลยนะคะ
พร้อมกับอัปเดตอาการกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าตอนนี้
คุณเอ๊ะกับภรรยาเนี่ยเสียงขึ้นจมูกแล้ว
หายใจก็ลำบากแล้วค่ะแต่ว่ายังโชคดีนะ
เชื้อยังไม่ลงปอดคุณผู้ชมส่วนลูกคนโตเนี่ย
น้องเอย่าเนี่ยลูกสาววัยเก้าขวบตอนนี้เชื้อลงคั่วปอดแล้ว
น้องพีเจลูกคนกลางอายุหกขวบค่ะคุณผู้ชม
น้องไม่มีเชื้อลงปอดรวมไปถึงน้องเชอลีน
ลูกคนเล็กวัยสามขวบเชื้อลงปอด
มีอาการไข้สูงไอแห้งเสียงแหบนั่นเองค่ะ

แล้วก็หมั่นสังเกตอาการของตัวเองให้ดีนั่นเองนะคะ
ใช่ครับต้องบอกว่าโควิดเนี่ยใกล้ตัวเราเข้ามาทุกวัน

หลายคนเนี่ยก็ต้องสู้ๆกันต่อไปนะครับแต่บอกเลย